คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างแฟน ผู้ชายคนนี้ค่ะ
เอาค้อนทุบแฟนสาวแล้วทุบคือแบบกระโหลกยุบ
ทุบเข้าเบ้าตาแล้วอาการของแฟนสาวสาหัสมาก
จนถึงขั้นคือตามองไม่เห็นตาบอดเลยนะคะ
ตาบอดเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้คดีมันยังไม่ค่อยคืบเท่าไหร่
มาเป็นสัปดาห์แล้วยังจับคนที่ก่อเหตุไม่ได้เลย
ทีนี้ค่ะอยากให้ไปดูภาพนี้คือหลังเกิดเหตุ
ตัวแฟนสาวที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะคือเลือดไหลเลือดหยดเป็นทางเลยอะค่ะ
มึงกินตาแตกมึงหยิบวางดามก้อนแลนได้เลย
สงสัยถอดเสียงไว้

โอ้โหนี่แหละค่ะตามที่เห็นในคลิปภาพนี้ล่ะค่ะ
แต่ตัวแฟนนุ่มที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ย
ก็หนีไป เหตุการณ์นี้มันคือแฟนนุ่มเอาค้อนทุบแฟนสาว
กระโหลกยุบเบ้าตาแตก สุดท้ายคือตาบอดนะคะ
แฟนสาวคือตาข้างซ้ายไม่สามารถมองเห็นได้อีกแล้วอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักในพื้นที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาคร
คนก่อเหตุคือนายอนุวัฒน์ชาลีหรือในตีอายุยี่สิบเจ็ดเป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์
เอาค้อนนะคะค้อนนี่ขนาดสักประมาณความยาวสามสิบเซนหนักกิโลหนึ่ง
นันหรือคุณออยอายุยี่สิบเจ็ดนะคะครับเธอบาดเจ็บสาหัสนะคะ
คือเลือดอาบกระโหลกแตกตาซ้ายเนี่ยถูกตีจนลูกตาแตกอะค่ะ
ไม่สามารถกลับมามองเห็นได้ค่ะนี่คือสภาพของเธอค่ะ
แล้วนายอนุวัฒน์ก่อเหตุเสร็จนู่นวิ่งหนีไป ในชุมชนพันท้ายนรสิงห์
โทรศัพท์ทิ้งกระเป๋าสตางค์ทิ้งรองเท้าเอาไว้
แต่ตำรวจยังจับตัวไม่ได้เลยอะคุณผู้ชม ครับ
ทีมข่าวไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะ ลักษณะเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้น
เปิดเป็นโรงงานผลิตอุปกรณ์พลาสติกไปคุยกับพี่ชายของคนเจ็บค่ะ
นายไกรสอนอายุสามสิบปีเขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เนี้ย
มันเกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนหกกันยายนตอนนั้นทุกคนในบ้านหลับกันหมด
จู่น้องสาวเดินขึ้นไปบนบ้านไปขอความช่วยเหลือจากคุณอาที่กำลังนอนอยู่
คุณอาตื่นขึ้นมาเห็นโอ้โหสภาพ เลือดอาบไปทั้งตัวก็ตกใจมากนะคะ
ก็ถามน้องสาวว่าเกิดอะไรขึ้นน้องสาวบอกว่าถูกในตีแฟนนุ่มอะ
เอาค้อนที่อยู่ในบ้านมาทุบเธอ ก็ถามนะคะว่าอ้าว
มาทุบอะไรกันทำไมเธอบอกว่าไม่รู้สาเหตุอืม
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแฟนหนุ่มเอาค้อนมาทุบเธอทำไม คือเธอเนี่ยนอนเล่นอยู่บนกระสอบ
พลาสติกที่วางเรียงเรียงอยู่ริมกำแพงอะค่ะ คือหัวค้อนเนี่ย
มันหลุดออกจากด้ามไปเลยนะคือทุบเธอจนหัวค้อนมันกระเด็นหลุดอะ
เธอบอกว่าไม่อย่างนั้นคงตาย ไม่อย่างนั้นคงโดนทุบไปเรื่อยจนตาย
ก็เรียกรถพยาบาลโทรแจ้งตำรวจสพโคกขามแล้วในตีแบบโอ้โห
หนีไปไวมากไร้วี่แววมากสัปดาห์นึงแล้วนะคะ
คุณผู้ชมยังจับตัวในตีไม่ได้เลย
เขาแบบติดเหล้าครับแบบเมาแล้วชอบหาเรื่อง

ไม่ครับเขาก็มานั่งทานข้าวกันด้วยกันครับ
อยู่ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ

พอมารู้เรื่องอีกทีก็โดนทุบไปแล้วครับ
ดวงตานี่คือมองไม่เห็นแล้วครับ
สมองก็โดนตีสมองยุบ

คือว่าหมอบอกว่า
โดนทุบดวงตาละเอียดนะครับ

จะขอสอบปากคำคนเจ็บ
แต่ตอนนี้คนเจ็บยังไม่ออกมาจากโรงพยาบาลเลยครับ
หลักฐานชิ้นสำคัญก็ยังอยู่

ก็อยากให้เขาเร่งรัดมากกว่านี้ใช่ไหม
อยากให้เขาช่วยเร่งนะครับ

ไปเจอข้อความแชทที่ในตีคุยกับ

ข้อความสุดท้ายที่ในตีพิมพ์ทิ้งไว้
แต่ไม่ทันได้ส่งเป็นข้อความบอกว่า
ผมเอามันจริงจะให้มันตายไปเลย
ดูสิคะ ข้อความสุดท้าย
ทีนี้ค่ะตัวคนเจ็บอะค่ะ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะ

เพราะว่าเธอยังต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
นี่นะคะเธอก็เล่าให้ฟังว่าในตีแฟนนุ่มของเธอนะ

เวลาเมาก็ชวนทะเลาะและทำร้ายร่างกายเธอเป็นประจำ

แอบเอาค้อนมาทุบหัวเธอ
ตอนเธอนอนพักอยู่แบบไม่ทันตั้งตัวเลยจริง
ตอนนั้นจำอะไรไม่ได้เพราะสลบเลยนะคะครับ
ค้อนทุบจนสลบตื่นขึ้นมาตั้งสติ

สาเหตุคาดว่าแฟนนุ่มน่าจะหลอน

เพราะแฟนนุ่มของเธอคนนี้ที่ก่อเหตุเนี่ย

แล้วก็มาคบกันไม่ถึงปีนะคะ
บกันไม่ถึงปีแล้วมาก่อเหตุรุนแรงขนาดนี้

คนละคนเลยค่ะเขาก็จะพูดว่า
หนูกับคนนู้นคนนี้
ทีอย่างเงี้ยค่ะ ครับ ทีแรกก็แบบเขาบอกแล้วหนูเลยลงมาข้างล่าง
แล้วเขาก็สั่งมา
ประมาณสองสามรอบอะค่ะ

ปกติแล้วเวลาเขาทำร้ายเนี่ยเขาจะทำยังไงบ้างครับ
เมื่อก่อนเขากัดหนูจนเป็นแผลเวอะเลยค่ะเขาเคยมีประวัติค่ะ อ๋อเขา

ค่ะ
มีเพื่อนบ้านให้ข้อมูลค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้
ในตีผู้ก่อเหตุเคยไปบ่นให้ฟัง
ว่าจะฆ่าแฟนสาวกับพ่อตาให้ตาย

เพราะถูกพ่อตาบ่นถูกด่าเป็นประจำ
แต่เพื่อนบ้านก็ไม่เชื่อว่าพ่อตาจะเป็นคนแบบนั้น

ก็ให้ความช่วยเหลือในตีมาตลอด

ทางจิตหรือเปล่าแล้วคิดไปเองหรือเปล่า

เห็นในตีนั่งพูดคนเดียว

อบอยู่บ้านกินเหล้าสูบบุหรี่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
มีเรื่องทะเลาะวิวาสอยู่เป็นประจำ
เคยไปแย่งผู้หญิงกับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่นะ
เพื่อนบ้านคนอื่นก็ไม่เคยเห็นในตีมานานหลายเดือนแล้วนะครับ
ไม่ได้มาที่บ้านนานแล้ว ก็เป็นคนดื้อนะครับ เป็นคนที่ดื้อ ดื้อในหมู่บ้าน อันนี้หลายอย่างเรื่องยาเรื่องอะไรเนี่ยบ่อย มี หลายเรื่องมันไม่ค่อยอยู่บ้านครับ

คดีนี้อยู่ที่สพโฆขามนะฮะ
ค่ะก็คงต้องตามตัวแล้วครับทำเขาเจ็บหนักขนาดนี้
นั่นน่ะสิคะเป็นสัปดาห์แล้วยังจับไม่ได้เลย